สาวใหญ่คนหนึ่งขับรถเก๋งลงจากดอยครับ

รถก็เสียหายคนก็บาดเจ็บกันไปนะคุณผู้ชม
อย่างภาพที่เห็นเลยเนี่ยรถก็เละแบบนี้แหละฮะ
คันแล้วคนเจ็บทั้งหมดก็สองรายรถสามคัน
ตำรวจสพเมืองลำปางรับแจ้งเหตุมีรถชนกัน
ที่บริเวณทางลงดอยพระบาทครับช่วงกิวพระเจ้า
เข้าเมืองลำปางถนนวชิราวุฒิดำเนินนะฮะตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
มีรถเสียหายอยู่สามคันอย่างที่เห็นในภาพเลยครับ
ตกร่องกลางถนนกันชนหลุดเละเทะแบบนี้
นี่ทะเบียนกไก่ชชิงเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะก็มีสอง
คันอันนี้อีกคันหนึ่งนะหกศูนย์หกสองอันนี้นนทบุรีนะครับ
คือคันนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีคนขับชื่อว่าคุณสังวานประเสริฐอายุห้าสิบเอ็ดปี
นะก็บาดเจ็บแล้วติดอยู่ในรถกู้ภัยก็ต้องนำมาช่วยกัน
แล้วก็เอาเครื่องตัดทงตัดถ่างมาเอาร่างของคนเจ็บออกมานะฮะ
เพราะว่าเสียหายกันไปแล้วก็อีกคันนึงนะฮะมีทางด้านของพันตำรวจโทวสัน
สิงห์ชัยรองภูมิกับสพแม่เมาะเป็นคนขับก็บาดเจ็บเหมือนกันครับ
กู้ภัยก็เอาคนเจ็บทั้งสองรายเนี่ยส่งโรงพยาบาลแม่เมาะนะฮะ
ริมถนนยังพบรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งครับเสียหายด้วย
ที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายแล้วก็มีชายอายุห้าสิบปีเป็นคนขับ
นี่คันนี้นะฮะกันชนหลุดเลยโอ้โหยับเยินทีเดียวนะครับ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยก็ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่านางสังวานเนี่ย
มาจากอำเภอแม่เมาะมุ่งหน้าไปอำเภอกเกาะคามันเป็นทางลงดอย
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถมันก็เริ่มสายแล้วสายไปสายมา
เสียหลักแล้วไปชนท้ายกับฟอร์จูเนอร์สีดำก่อนนะฮะ
แล้วทำให้ฟอร์จูเนอร์เสียหลักถลายไปชนกับเก๋งคันหน้าอีกที
ซึ่งรองภูมิกับเป็นคนขับนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
เสียหายไปสามคันคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยเจ็บหนักเนี่ยสองนะฮะ
บาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปกับรถคันที่เป็นต้นเหตุนะครับ